เปิดปากกับภาคภูมิ
ซึ่งระหว่างที่ผมนั่งรอแฟนอยู่มอเตอร์ไซค์เนี่ย

พอได้ของอาหารอาหารมา

ของท่านรองประหลัดสำนักนายกท่านหนึ่ง

แค่ครึ่งเดียวในใบบิลรักษาวันแรก

เขาคิดว่าผมไปทำลายหมาเขา

เขาจึงให้ผมไปหาหลักฐานคือกล้องวงจรปิดมา

ให้กับประชาชนทุกคน

ผมอยากให้เหตุการณ์นี้เป็นบรรทัดฐาน

เราเปิดเริ่มต้นสัปดาห์มาเนี่ย

สักวันหนึ่งอาจจะเจอกับตัวเราก็ได้นะครับ
ขี่จักรยานยนต์ไปตลาดนะฮะ
อยู่ดีสุนัขแถวนั้นมันเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน
เอามากัดมางับเข้าที่ขาเข้าที่แข้ง

แต่ เรื่องของพิษสุนัขบ้าเนี่ย
คนที่เขาเป็นผู้เสียหายคนที่เขาบาดเจ็บเขาบอกเขากลัวมากเขากังวลมาก

เกิดมีพิษสุนัขบ้าเข้ามาทำยังไง

เหตุการณ์วันนั้น สิบเจ็ด มกราคมในซอยนวมินทร์ สี่สิบสอง เขตบึงกลุ่มในกรุงเทพ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ เขาบอกว่าสุนัขตัวนี้เนี่ย เป็นสุ
ที่อยู่ในบ้าน ของข้าราชการคนหนึ่งระดับรองประหลัดนะฮะแล้วการพูดคุยกันเกี่ยวกับการรักษา
มันยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ก็เลยเอาเรื่องเนี่ยไปร้อง
ขอความช่วยเหลือกับเพจสายใหม่ต้องรอดของคุณเอกพบ
เหลืองประเสริฐนอกจากไปแจ้งความนะครับวันนี้ผมก็เลยเชิญมาคุยกันหน่อยนะครับ
แขกรับเชิญสองท่านในรายการกับผมในวันนี้นะครับแน่นอนว่าหนึ่งก็คือผู้ที่บาดเจ็บ
ผู้ที่เสียหายนะฮะถูกสุนัขกัดนะครับคุณนรงฤทธิ์หรือว่าคุณเน่งนะครับ
อีกท่านหนึ่งคุณเอกภพเหลืองประเสริฐครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวคงต้องเริ่มต้นให้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อนนะครับคุณเน่งนะฮะ ครับผม
คุณเน่งอายุสามสิบสองปี เอ่อโทษทีครับประมาณสามสิบเก้าครับผม
วันที่สิบเจ็ดมกรานะครับผม
ช่วงประมาณเกือบหกโมงเย็น ครับ นะครับ
ผมกับแฟนได้ออกไปที่บริเวณแยกยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดระหว่างนี้
ตอนนั้นจะมีร้านค้ามาตั้งขายของอาหารเย็นครับนะครับแล้วก็
แฟนผมเนี่ยก็ลงไปสั่งอาหาร ขี่มอเตอร์ไซค์ไปผมขี่มอไซค์ไป
ใช่ครับขี่มอไซค์ไปจอดหน้าร้านไก่ย่างห้าดาวนะครับผม
เสร็จแล้วก็แฟนลงไปสั่งอาหารที่เขาตั้งแผงขายอยู่บริเวณนั้น
ถ้าพูดถึงในตอนเกิดเหตุเลยเนี่ยผมนั่งนั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์
รอซึ่งรอแฟนผมเนี่ยเอาเอาอาหารมาแล้วถึงจะกลับบ้านกัน
ระหว่างได้อาหารเสร็จปุ๊บเนี่ย แฟนผมก็ถือถุงอาหาร สุนัข
เหล่านั้นเนี่ยก็เดินตามแฟนผมมาอ่าแฟนผมก็ตามภาพเลยครับ
วงจรปิดเลยคือเขาก็ตกใจแล้วว่ามีหมาเดินตามแต่หมายังไม่ได้ทำ
ตัวสีดำกับตัวสีขาว ใช่ใช่ครับมีตัวสีดำกับตัวสีน้ำตาล
สีน้ำตาลแต่สีดำอะมันไม่ได้ตามมาจนสุด ถูกครับ
แต่ตัวสีน้ำตาลเนี่ยมันจะเดินตามตามมาเรื่อยภรรยาของคุณเน่งเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับผมแล้วก็จังหวะนั้นเนี่ย ไปถึงจักรยานยนต์
เราเห็นว่าหมาหมาของเขาเนี่ยน่าจะไม่ทำร้ายอะไรเราอืม
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำร้ายหมาของเขา ไม่เคย เคยเห็นมาก่อนไหม
ตัวสองตัวนี้ เราก็มาแถวนี้เป็นประจำไหม ไม่เคยครับ เออ
เป็นวันที่ผมเพิ่งออกมาโดยส่วนใหญ่แล้วผมจะสั่งทานออนไลน์อ่า
เขาไปส่งให้ผมที่บ้าน เราก็ไม่รู้หรอกสุนัขของใครอะไรยังไง
ใช่ครับโดยเบื้องต้นผมไม่รู้เลยนะฮะหลังจากที่ได้ของ
ได้อาหารมาแล้วเนี้ยครับก็ก็จะกลับบ้านแล้วอืม
ด้วยด้วยความที่มันเป็นเป็นรถมอเตอร์ไซค์ออโตเมติกนะครับ
แต่ปุ่มสตาร์ทของผมเนี่ยมันเสียครับเราก็เลยต้องใช้เท้าคันสตาร์ท
เท้าเนี่ยสตาร์ทรถ อ่านั่นนั่นคุณเน่งจะยืนอยู่ด้านซ้ายของมอเตอร์ไซค์
อยู่ด้านซ้ายของมอเตอร์ไซค์ครับใช่ครับเพราะว่าคันสตาร์ทจะอยู่ฝั่งซ้าย
อืม นะครับผมจังหวะที่ผมสตาร์ทเท่านั้นแหละ ก็แง้มเลย กัดเลย ครับ
เข้าข้อเท้าขวา เข้าข้อเท้าขวา ข้อเท้าขวาใช่ครับ
เดี๋ยวจะมีภาพบาดแผลคุณเน่งให้ดูนะฮะ ใช่ครับผมจะหันหลังอยู่นะครับ
อันนี้ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ นี่ตรงนี้ เย็บไหม ตัวนี้ครับตัวนี้ครับใช่ครับ
โชคดีที่ไม่เย็บครับไม่ลึกเท่าไหร่ ครับผม เป็นรอยครับ อ่า แต่ก็เป็นรอย
บาดแผลช้ำบวมแล้วก็มีรอยแดงแดงตรงนี้นะ อ่า ใช่ครับแล้ว ก็มีน้ำลายมันสำคัญ
กลัวน้ำลายเข้าแผลแล้วเป็นสุนัขบ้าเนี่ยแหละครับผม พอมันง่ำเสร็จปึ้ง
มันไปเลยไหม เอ่อมันก็ถอยออกจากผม ผมก็ดูแผล แล้วผมก็ไปถ่ายรูปมัน อืม ครับ
ตามที่ได้เก็บออกมาเมื่อกี้ครับนั่นคือรูปสุนัขตัวนั้นที่กัดผม
วันนั้นใส่ขาสั้นพอดีป่ะ แล้วใส่ขาสั้นครับใช่ครับขาสั้นแค่เข่า ครับ
นะครับผมแล้วก็ไปถามร้านไก่ย่าง ว่าว่ารู้จักเจ้าของหมาตัวนี้ไหม อืม
เพราะว่ามันมีปอกคอมีกระดิ่งครับอ่าก็ยังโชคดีนิดนึงว่ามันยังมีเจ้าของนะ
ที่จะสามารถแสดงตัวได้หรือเปล่าแต่ณตอนนั้นยังแสดงตัวไม่ได้
เอ่อทางร้านแถวนั้นก็เลยบอกว่ารู้แค่ว่าสุนัขตัวเนี้ย
พักอาศัยอยู่ในบ้านในซอยแยกยี่สิบหกของนวมินสี่สองแยกยี่สิบหก
ตรงนั้นแยกอะไรฮะแล้วตรงนั้น ตรงนั้นจะเป็นยี่สิบห้ากับยี่สิบเจ็ดครับ
ไกลไกลจากบ้านของของเจ้าของสุนัขเยอะไหม ไม่เยอะครับยังเยอะไม่กี่ร้อยเมตรครับ
แสดงว่ามันก็เดินออกมาเดิน แถวแถวแหล่งชุมชน น่าจะประมาณนั้นครับ
ใช่ครับ มีคนขายของกันใช่ครับใช่ครับใช่ครับประมาณอย่างนั้นครับผม
พอถามแล้วชาวบ้านบอกอ่าน่าจะเป็นบ้านหลังนี้นี่แหละของบ้านหลังนี้นี่แหละ
แล้วยังไงต่อเขาบอกว่าเป็นของบ้านซอยในซอยยี่สิบหกอืม
แต่ไม่ได้บอกว่าหลังไหนครับณเบื้องต้นตอนนั้นตอนนั้นนะฮะ
เข้าไปในซอยยี่สิบหกแยกยี่สิบหก ยังไม่ไปหาหมอ
ยังครับยังผมอยากจะไปรู้ว่า เจ้าของคือใครอ่า

ผมไปถามหลังแรกหลังแรกบอกว่าไม่ใช่หมาของเขา

เขาบอกไม่ใช่หมาของเขาหมาของเขาอยู่ในบ้าน

อยู่บริเวณหลังนั้น ครับนะครับ

เราก็เลยขี่มอไซค์ไปโรงพยาบาลรักษาก่อน
เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากฉีดเซรุมฉีดวัคซีน
ก็กลับมาส่งแฟนที่บ้านผมก็ขับรถยนต์ออกมา

ถามไปเรื่อยทุกหลังในบริเวณแถวนั้น
รู้จักหมาตัวนี้ไหมอืมจนจนจนมีหลังหนึ่งให้ข้อมูลผมมาว่า
เป็นบ้านของเป็นสุนัขของบ้านอาจารย์ท่านหนึ่ง หลังที่สอง

แล้วคุณเน่งบ้านอยู่ซอยนี้ไหมซอยเดียวกันไหม

เป็นบ้านที่ไม่ได้บ้านโครงการเป็นบ้านที่สร้างขึ้นมา

ประมาณทุ่มเสร็จครับหลังจาก
ที่ผมสืบหลังจากรักษาเสร็จนะฮะ

ไปถึงก็เรียกพ่อบ้าน

จนมีผู้ชายคนหนึ่งออกมา

แล้วเห็นไหมในบ้านเขามีสุนกสุนัขที่ว่ามาเห่าอะไร

ก็พี่เขาก็ยอมรับกับผมตรงนั้น

ส่งข้อมูลที่ผมไปรักษาเบื้องต้นมาครับ
ส่งข้อมูลใบรับรองแพทย์ให้ไป
อะเราก็คิดว่าเดี๋ยวก็น่าจะคุยกันรู้เรื่องแล้ว
เพราะเรามีให้เบอร์ผมแล้วกับพี่เขา

เดินหน้าไปก่อนเพื่อที่จะให้เขาสะดวกเข้าบ้านครับ
พอเขาเข้าบ้านเท่านั้นแหละผมก็เลยถอยถอยรถมาหน้าบ้านเขาอีกทีหนึ่ง อ่า
ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งลงมา

ป่าเพราะน่าจะ เหมาะสมกว่า ป่าครับ พอดีว่าผมโดนหมาที่บ้านป่ากัด
ผมอยากจะให้รับผิดชอบเรื่องค่ารักษาให้ผมหน่อย
เรื่องต้นที่ผมมาบินแรกวันนี้ประมาณหมื่นกว่าบาท
นี่คือสิ่งที่ผมเล่าให้เขาฟังแล้วเขาก็ตอบผมกลับมาว่าเขาสามารถช่วยผมได้ครึ่งเดียว
ผมก็เลยบอกว่าผมต้องการแค่สิ่งที่ผมจะรักษาเนี่ยตามจริงเท่านั้น
ผมไม่ได้ชาร์จอะไรเพิ่มเติมเลยบินก็จะเอาให้ดูยังไม่ได้ทันได้ดูด้วยซ้ำอ่า
คือผมไปคุยแล้วนะแล้วก็เดินเข้าบ้านแล้วก็บอกให้พ่อบ้านเนี่ยมาพยายามคุยกับผม
คือคือพอคุณเน่งไปเจอบ้านของสุนัขที่ อาศัยที่มันกัดเราอ่าใช่ครับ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
ช่วงนั้นไอ้การแลกไลน์กันอะไรกันแล้วก็ตอนนั้นได้แจ้งเขาไหมว่าค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่อะไร
บอกครับส่งส่งส่งรูปให้เลย
แล้วเขาวันนั้นเขาบอกว่ายังไงเขาจะจ่ายให้ไหมอะไรยังไงไหม
พ่อบ้านยังไม่ได้พูดครับพ่อบ้านยังไม่พูดว่าจะจ่ายหรืออะไรยังไง

ให้แลกไลน์กันไว้ก่อนแล้วมีข้อมูลส่งมา

หลังจากนั้นก็มีรถเก๋งขับเข้ามาที่บ้าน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

ได้บอกที่เหลือให้คุยกับพ่อบ้าน บอกว่าแค่นี้เหรอ
แค่เนี้ยถ้าผมก็เลยบอกว่าผมต้องการทั้งหมดบินวันแรก

ของพ่อบ้านครับที่พ่อบ้านรับกับผมณตอนนั้น

เพราะฉะนั้นคือเจ้าของบ้านไม่ได้เลี้ยงหมา

แต่ แต่ว่าพ่อ บ้านออกมารับว่าตัวเองเป็นเจ้าของสุนัข ตามที่พ่อบ้านเขาบอก

ปกติแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติผมเป็นเจ้าของบ้าน
ผมรับพ่อบ้านมาเนี่ยผมจะให้พ่อบ้าน
เอาสุนัขมาเลี้ยงในบ้านผมด้วยไหม

คือท่านเจ้าของบ้านเนี่ยท่านเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มาก

ในเมื่อสุนัขในบ้านท่านไปกัดคนจริง
เขามีกล้องวงจรปิดเห็นเป็นหลักฐานเนี่ย
แล้วเขาไม่ได้เรียกร้องค่าทำขวัญ
ไม่ได้เรียกร้องเงินค่าหยุดงานเลย
เขาขอเบิกเงินตามใบเสร็จที่เขาไปหาหมอมา
ไปฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า
เขาเนี่ยบอกว่าคือเขาไม่ได้อยากจะให้ไปเสียเงินนะ
เขาก็ถามว่ามีใบวัคซีนฉีดพิสุนักบ้าไหม

เขาก็เลยต้องไปฉีดวัคซีนตามครบเข็ม
ซึ่งครบเนี่ยมันใช้เงินประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทที่โรงพยาบาล

ท่านเป็นเจ้าของบ้านท่านก็จ่ายให้เขาไปก่อน

แต่ว่าเจ้าของบ้านบอกเดี๋ยวจ่ายให้ครึ่งหนึ่ง

พ่อบ้านออกมาคุยกับผมหลังจากที่นายเขา

พรุ่งนี้หมายถึงวันที่สิบแปดมกราค่อยคุย

ทิ้งเมสเซจในไลน์ไปว่า

ผมก็ขับรถกลับไปบ้านเขาอีกทีหนึ่ง

เพราะบ้านบอกว่าเขาไม่มีตังค์

เดี๋ยวผมจะไปแจ้งความไว้ก่อน

สายใหม่ต้องรอดด้วยนะฮะเห็นคุณเน่งบอกว่า
ล่าสุดเนี่ยพ่อบ้านคนนี้ที่ดูแลสุนัขของบ้านหลังนี้ติดต่อมาแล้ว
ครับผมครับผม นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับทุกผู้ชมครับ
ช่วงหน้านะฮะว่าติดต่อมาแล้วล่าสุดเนี่ย

เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณเน่งนะฮะ
ที่ถูกสุนัขกัดตอนที่ไปซื้อของกับภรรยา
คือท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาหลายท่านนะฮะ
แล้วก็สอบถามข้อมูลแน่นอนว่ามันมีหลายหลายคำถามที่เกิดขึ้นนะฮะ
เชื่อว่ามันก็เป็นคำถามที่ที่เดี๋ยวคุณเน่งกับคุณเอกพบจะช่วยตอบให้

พอหลังจากที่คุยกับทางเจ้าของบ้านกับทางพ่อบ้านของบ้านหลังนั้น
ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นข้าราชการท่านหนึ่ง
ท่านบอกว่า เขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นเจ้าของสุนัข
แต่ว่าคนในบ้านเนี่ยเป็นคนเอาสุนัขมาเลี้ยง
ก็ก็อาจจะเป็นก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมเจ้าของบ้านก็อาจจะอยากเลี้ยงก็ดูแลกันให้ดีอะไร
แต่พอเกิดเหตุขึ้นปุ๊บเขาบอกเขาขอจ่ายครึ่งหนึ่ง
ที่เหลือก็ให้พ่อบ้านของเขานี่แหละเป็นคนที่รับผิดชอบอะไรไป
แต่สุดท้ายก็คุยกันแล้วทางพ่อบ้านก็เหมือนกับก็เงียบไป

ใช่ครับ เอ่อ อ่าทางสอนอว่ายังไงเหตุการณ์ตรงนี้

ขอย้อนกลับไปในส่วน ในส่วนที่

อีกที่เหลือเนี่ยจะให้พ่อบ้านเขามาคุยกับผม
ซึ่งณตอนนั้นเขาบอกว่าเขารับผิดชอบแค่ครึ่งเดียว

แล้วก่อนจะทิ้งตัวจากไปเขาถามผมว่าทำไมไม่ไม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลนพรัตน์

ซึ่งอยู่แถวนั้นนั่นแหละ
ผมที่สุดอืมนะครับผมแล้วก็ถามผมว่าทำไมไม่มาถาม

จริงนะเขาอันนี้ยืนยันเลยเขาพูดเขา ถูกถูกครับถูกครับ
กับเราอย่างนี้จริงว่าทำไมไม่ไปเข้านพรัช
ถามเจ้าของบ้านซึ่งระหว่างทางเนี่ยผม
สืบก่อนว่าเป็นบ้านใคร ซึ่งความจริงควรจะไปโรงพยาบาลก่อนด้วยซ้ำ
ถูกต้องถูกต้องจนจนเมียต้องไล่ว่าไปโรงพยาบาลก่อน
แล้วไม่ต้องไปไล่หาเขาแล้วว่าบ้านหลังไหนเป็นเจ้าของสุนัข ถูกครับ
คุณเอกพบตกลงเวลามีไอ้ลักษณะแบบนี้คนประสบเหตุอย่างเงี้ย
เขาต้องรอเขาสามารถเข้าที่ไหนเลยก็ได้ไหมเวลาที่เขาประสบเหตุถูกกระทำ
ว่าอุบัติเหตุจนเขาบาดเจ็บเลย ครับก็ต้องถามพี่อุ๋ยว่ามันเป็นภาระของผมใช่ไหม
เพราะผมต้องไปนั่งดูว่าตรงไหนโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชน มันไม่จำเป็นนี่ครับ
คือหมาคุณมากัดขาผม ผมก็ย่อมจะต้องอยากไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด อืม
เพื่อรักษาให้เร็วที่สุดถูกไหมครับ อย่างเช่นอุบัติเหตุอย่างเงี้ยพี่อุ๋ย
บางทีไปโดนชนตรงใกล้โรงพยาบาลไหนมันก็ต้องเข้าเร็วที่สุดคือตรงนั้นอยู่แล้ว
อืมผมเคยเห็นแบบบางทีเอ่อคนที่ขับรถชนเขาอะมาถามว่า
ทำไมไม่ไปเข้าโรงพยาบาลรัฐบาลล่ะ ก็ต้องถามว่าทำไมคุณไม่ถามตัวคุณเองล่ะ
ทำไมคุณไม่ไปดูแลหมาให้เรียบร้อยไม่ใช่ปล่อยหมาออกมาเดินเพ่นพ่าน
แล้วไปกัดชาวบ้านเขาเรื่องเนี้ยมันเป็นความชอบทำของผู้เสียหายโดยตรง
อืมเขาจะไปเข้าที่ไหนก็ได้ถ้าเลือกได้มันไม่มีใครอยากไปเข้าหรอก
ถูกไหมครับ ถ้าเลือกได้ใครมันอยากจะไปถูกฉีดยา ถูกครับ
ผมอยู่บ้านไม่ต้องเอาหมามากัดผมไม่ดีกว่าเหรอ คือถ้าใครที่ติดตามรายการของเราเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ย
เราเคยคุยกันอย่างนี้หลายครั้ง หรือบางครั้งมีทนายความมานั่งเนี่ย
ทนายความก็บอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของคนเจ็บหรือว่าผู้เสียหายเขานะฮะที่เขาจะเลือกรับการรักษาพยาบาลที่มันดีที่สุดสำหรับเขา
อ้าวพี่อุ๋ยนั่นเป็นเรื่องจริง เพราะถ้าเขาอยู่ดีๆเขาไม่ ไม่มีใครมาทำให้เขาเกิดเหตุ
เขาไม่ต้องมาเจ็บไงเขาไม่ต้องมาเกิดเหตุไง ผมถามว่าไปฉีดวัคซีนเนี่ยมันสนุกที่ไหนแล้วมันเจ็บ
ค่าใช้จ่ายมันมีค่าใช้จ่ายแล้วต้องสำรองจ่ายไปก่อนมันไม่สนุกนะครับ มันมีใครที่ไหนต้องไปสำรองจ่ายเงินไปก่อนแล้วไปขอเบิกได้ไม่ได้ไม่รู้
แล้วต้องต้องฝากทางพนักงานสอบสวนนะครับท่านช่วยดำเนินคดีด้วยเพราะว่ามันเป็นความผิดส่งฟ้องศาลนะครับ
ในเรื่องของการปล่อยสุนัขมาในที่สาธารณะหรือเป็นที่ที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นห้ามไว้เนี่ยมันมีความผิดต้องส่งฟ้องศาลด้วยนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าทางเจ้าของบ้านเขาบอกเขาไม่ใช่เจ้าของสุนัขไงไม่ใช่ ถ้าหรอกเขาก็บอกแหละเขาไม่ใช่เจ้าของสุนัข
ก็ใครรับสมอ้างคนนั้นก็ถูกดำเนินคดีไปแล้วกัน อ่าเพราะก็พ่อบ้านก็รับสมอ้างก็ดำเนินคดีพ่อบ้านไป ก็พ่อบ้านเขา อืม
นะครับ แต่คุณเหน่งเมื่อกี้คุยกันบอกไอ้เจ็บนั้นไม่เท่าไหร่อะหมามันก็มันกัดนั่นแหละ
แต่โชคดี มันกัดไม่เยอะมาก อ่าแต่มันก็เจ็บมาแหละ น้ำลายครับ ครับ
เพียงแต่ว่ากังวลเรื่อง ระยะ ยาว ยังไงนะ ระยะยาวใช่ครับ ส่วน ในส่วนของโรคพิษสุนัขบ้า
เพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีผลอะไรกับตัวผมหรือเปล่า
นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมโดนสุนัขกัด หมอบอกว่า ก็ต้องดูสามเดือนหกเดือนปีนึงไป
อะไรพวกนั้นนะครับผม ไม่ใช่ใช่ใช่ เพราะมันไม่สามารถตอบได้
ขณะนี้ว่าเชื้อพิสุนักบ้ามีไหมมีมากมีน้อย
เข้าไปสู่ร่างกายเราหรือเปล่า ใช่ครับถูกต้องครับถูก
ก็ไปที่สอนอบึงกลุ่มไป ลงบันทึกประจำวันหรือไปแจ้งความ
เอ่อเบื้องต้นลงบันทึกประจำวันในเอกสารนั้นนะครับผม
เพราะว่าผมยังดำเนินคดีกับใครไม่ได้นะครับผมก็พนักงานสอบสวนก็ลงไปเป็นว่า
หมาจรจัดเพราะว่าสายตรวจเนี่ย มาเชิญพ่อบ้านไปโรงพักเขาไม่ไป
ก็เลยต้องลงเป็นหมาจรจัดไปก่อน
เพื่อให้ผมเอาเอกสารเนี้ยไปติดต่อสำนักงานเขต อย่างน้อยก็สุนัขตัวนั้น
น่าจะถูกสำนักงานเขตจับ อืม แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
พอสำนักงานเขต บึงกลุ่มฝ่ายสิ่งแวดล้อมลงไปที่บ้านเขาเนี่ย
เจอพ่อบ้านพ่อบ้านเขาก็ยอมรับว่าเป็นหมาของเขา
แล้วก็ทราบเรื่องที่หมาเขาเนี่ยมากัดผมแล้ว ผมก็เอาเอกสารอันเนี้ย
ไป ให้พนักงานสอบสวนต่อ ซึ่งมันก็จะมีชื่อพ่อบ้านก็คือคุณทัน
วงนวลเนี่ยแหละเป็นคนรับว่าเป็นเจ้าของสุนัขตัวเนี้ย
ก็ ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะพยายามออกหมายเรียกเพราะว่าเบื้องต้นให้ให้สายตรวจไปแล้วเนี่ยเขาไม่มา
ครับก็เลยต้องออกหมายเรียกเชิญตัวเข้ามาก็เอาชื่อทันวงนวลไปเสิร์ช
ในทะเบียนราชอืมไม่มีชื่อคนนี้เพราะว่าตัวสะกดที่ เอ่อ
เจ้าที่เขต ใส่เนี่ยจะเป็น วงสอฤษีกรัน ส่วนวงของเขาเนี่ยจะเป็นคอควายกรัน
นะครับผมก็เลยต้องทำให้ผมเนี่ยต้องไปนั่งเฝ้าบ้านว่า พ่อบ้านอยู่เมื่อไหร่
แล้วก็เรียกสายตรวจไปอีกเพื่อให้เอาบัตรประชาชนออกมาเพื่อให้เพื่อให้ตำรวจเนี่ย
สามารถออกหมายเรียกคนนี้มาให้ปากคำต่อได้ อืม นะครับผม
ก็ใช้เวลาอยู่พอประมาณเอ่อพอได้พอได้บัตรประชาชนเสร็จปุ๊บ
ในวันที่ที่หนึ่งกุมภาหรือสักอย่างเนี่ยแหละครับผม
ครับก็สายตรวจเนี่ยโอ้นี่ครึ่งเดือนแล้วนะใช่ครับสิบวันสิบวันได้แล้ว
ครับอ่าจากสิบเจ็ดสิบแปดมกรา จนนี่มาโอ้โห ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช้เวลาหลายอาทิตย์อยู่ครับแล้วก็กว่าจะได้บัตรประชาชนเขาเพื่อจะออกหมายเรียก
แต่สุดท้ายเนี่ยพอ สายตรวจลงบ้านเขาแล้วจังหวะที่ได้ถ่ายบัตรประชาชนเขาเนี่ย
เอ่อผู้กองเขาได้โทรโทรมาหาสายตรวจแล้วก็ขอคุยกับ พ่อบ้าน
นัดกันว่าจะให้ไปสอนอวันวันเสาร์ที่สี่กุมภาครับ นะครับผม
อ่าพอคุยกันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บให้เบอร์มาใหม่เบอร์ที่เขาให้กับเจ้าหน้าที่เขต
ครั้งแรกก็ไม่ตรง เบอร์ที่ให้กับสายตรวจอีกเบอร์หนึ่งก็ไม่ตรงกับเบอร์เขา
จนสุดท้ายเรามาได้เบอร์เขาตอนที่เขามาสอนอแล้วก็คือวันที่วันที่สี่
วันเสาร์ที่ ใช่ที่ผ่านมาใช่ครับ ก็คือวันเสาร์ที่ผ่านมา
ถูกต้อง อ่าก็ไม่เจอกันที่สอนอสิ ตอนแรกยังไม่เจอที่สอนอครับ
ผมไปก่อนแล้วก็เราพยายามโทรตามที่เขาให้เบอร์กับสายตรวจมาอืม
โทรไปเจอชายที่ไหนอยู่ที่ชนบุรี ไม่ใช่เบอร์ของเขา ตอนนี้ เราก็จะ
พยายามติดต่อคู่กรณีผม ก็เลยผู้กองเลยให้ผมไปที่บ้านเขาอีกที อืม
หนึ่งอืมเพื่อที่จะเอาสายตรวจเนี่ยไปยึดรถจักรยานยนต์ของเขา
มาตรวจสอบเพราะว่ามันมีสิ่งเดียวที่จอดอยู่หน้าบ้านแล้วก็จะสามารถ
เอามันมาตรวจสอบว่าเจ้าของรถเนี่ยคือใครเพราะว่าเจ้าของรถคันนี้
คือพอรถสภาพรถเนี่ยมันไม่มีทะเบียนไม่มีสมุดคู่มือไม่มีใบต่อภาษี
สรุปคือวันเสาร์เนี่ยได้เจอกันไหม ได้เจอนะ เจอครับเจอเจอ
สรุปได้เจอกันได้เจอแต่ว่าแต่ว่าวันแต่ว่าวันอาทิตย์เราก็ไปหา
คุณเอกพบที่สายใหม่ต้องรอดด้วยหรือเปล่าหรือว่ายังไง เออใช่ครับ
หลังจากที่ผมคุยกับคู่กรณีผมเสร็จแล้วเนี่ย
ว่าจะชดใช้อะไรกันยังไงเนี่ยครับตีสองเนี่ยแอดมินเพจพี่เขาติดต่อ
ผมกลับมาอืมก็เลยได้คุยกับพี่เอกแล้ววันอาทิตย์ผมก็ได้ไปหาพี่เอกเขา
แล้วแล้วที่เจอกันวันเสาร์คุยคุยกับทางพ่อบ้านที่เขาเลี้ยงหมา
ที่เขาเป็นเจ้าของหมายยังไงบ้าง ก็ ที่พูดคุยกันที่สอนอเนี่ย ครับ
ก็คือเบื้องต้นเนี่ยผู้กองเขาก็เปรียบเทียบปรับ ชายคู่กรณีของผมไป
อืมนะครับผมแล้วก็เพื่อให้เอาเอกสารของผมเนี่ย
ต่อยอดดำเนินคดีอะไรต่อไป เอ่อ เปรียบเทียบปรับข้อหาอะไร
สามเจ็ดเจ็ดข้อหาปล่อยปละละเลยสุนัขครับผมนั่นแหละครับ เท่าไหร่
จำได้ไหม อ่านี่ก็เป็นตามข้อหา รู้สึกประมาณสองร้อยครับ
เรื่องของพรบเกี่ยวกับเรื่องของสุนงสุนัขอะไรก็ว่าไป
อ่าแล้วแล้วกรณีของเราอะ ครับ อ่า กรณีของผม หมายถึง
การชดใช้อะไรต่างที่อ๋อการชดใช้การชดใช้เนี่ย
ณวันณวันที่สี่กุมภาเนี่ยผมให้พ่อบ้านเนี่ยโทร
พยายามโทรหาเจ้าของว่าจะเอาในรูปแบบไหนเพราะว่าเขายินยอม
พ่อบ้านยินยอมจะชดใช้ให้นะครับผมผมก็เลยบอกเขาไปว่า
ลองโทรคุยกับเจ้านายคุณซิว่าจะชดใช้ผมแบบไหน ผมก็เลยถามเขาไปว่า
คุณได้เงินเดือนบ้านนี้เท่าไหร่อืมเขาบอกเขาไม่ได้มีเงินเดือน
เขาดูแลบ้านท่านรองเนี่ยไม่มีเงินเดือนนะครับผม
แล้วก็ส่วนการกินอยู่อย่างเงี้ยผมไม่ทราบแต่เขาบอกผมว่าเขาก็ไปรับจ้าง
ทำงานร้านร้านอลูมิเนียมหลังวัดสุวรรณประสิทธิ์ อืม
แหละครับผมวันละหกร้อยบาทซึ่งก็ไม่ได้มีทุกวัน

เขาจะไปเป็นคนเคลียร์กับนายเอง

บางคนอาจจะบอกอะไรกันสุนัขกัดอะไร

พี่น้องประชาชนทราบไหมครับว่าเรื่องสุนัขกัดเนี่ย

ร้องเรียนเข้ามาที่เพจผมเยอะมาก

แต่จริงมันมีอะไรมันเป็นเรื่องทุกข์ใจของพี่น้องประชาชน

ต้องเจอกับตัวเองใช่ไหมเดินเดินไปแล้ว เข้ามาเนี่ย ไม่รู้ คือ

เลี้ยงเราก็ต้องมีความรับผิดชอบในตัวสุนัขเราด้วย
เราก็ไม่ได้ไปปล่อยปะละเลยอะไร

นั่นคือสิ่งสำคัญครับคือสุนัขเราเนี่ย
อาจจะไม่ได้น่ารักกับคนทุกคน

แต่บางคนเขาอาจจะแพ้ขนสุนัข

เราก็ต้องยอมรับตรงนั้นด้วยนะครับ

มันมีกรณีตัวอย่างที่สอนอบังเขนตอนนี้นะครับ

ไม่ได้ดูสุนัขก็คือปล่อยให้สุนัขเนี่ย

ปรากฏว่าถูกคนในชุมชนเนี่ย

เขาเอากล้องวงจรปิดเขาไปขอกล้องมาเลยนะพี่อุ๋ย อ่า

ออกจากบ้านวิ่งผ่านกล้องกี่ครั้งนับเป็นกรรม

พนักงานสอบสวนออกหมายเรียกไปต้องไปขึ้นศาลนะครับน่ะ

มันเป็นฐานความผิดหมดเพราะฉะนั้นท่านต้องต้อง
ต้องดูสุนัขของเราไม่ได้น่ารัก
กับคนทุกคนอันนี้เราต้องยอมรับข้อได้จริงตรงนี้
ก็เลยยื่นมือเข้ามาช่วยคุณเน่งตรงนี้นะครับตรงนี้.

คือผมว่าบางทีมันอาจจะมีจุดอยู่นิดเดียวอาจ
สื่อสารกันไม่เข้าใจหรือคลาดเคลื่อนหรือไม่ตรงกัน
เราคุยกับทางท่านรองประหลัดท่านนี้ละ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

เผื่อให้คุณเอกพบช่วยฟังด้วยว่าเออตกลงแล้ว
แง่ของการสื่อสารกันหรือว่าจะชดใช้เยียวยากัน
จะเป็นยังไงกันแน่อีกสักครู่ฮะช่วงหน้ากลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิอ่าท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะ
เจ้าของบ้านที่มีพ่อบ้านเลี้ยงสุนัขแล้วก็ไปกัดคุณเน่งเนี่ย
อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ
จะได้คุยกันเผื่อจะได้เออเข้าใจกันด้วยว่าเออตกลงแล้ว
เรื่องราวต่างเนี่ยจะดูแลกันยังไงได้บ้างนะครับ
ท่านเป็นข้าราชการของหน่วยงานหนึ่งนะฮะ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

บ้านนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีหน้าที่ในการดูแลสุนัขนะครับ
เนื่องจากว่าบ้านก็มีรัวรอบขอบชิดนะครับ
แล้วก็มีเจ้าของบ้านคือมีน้องพันคนนี้
เขาจะดูแลบ้านด้วยดูแลคนที่บ้านทุกคนนะครับ
แล้วก็ดูแลสุนัขด้วยอะไรด้วยวันนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่า
ทางน่าจะมีน่าจะมีคนเข้าบ้านแล้วก็เปิดประตู
แล้วก็สุนัขก็วิ่งออกไปข้างนอกนะครับแล้วก็ไม่สามารถจะพา
เข้ามาได้ทันนะฮะเนื่องจากว่า คุณทันเนี่ย
เขาเป็นคนที่ชอบชอบเลี้ยงสุนัขนะครับแล้วก็เอาสุนัขเอ่อ
ที่ไม่ได้สุนัขสายพันธุ์นะครับมาเลี้ยงนะฮะ
ก็ก็ไม่ค่อยได้ฝึกฝนอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็จริงจริง
ก็เขาก็เป็นคนรักสัตว์นะครับก็เข้าใจเขาอยู่นะฮะ
แล้วก็ผมก็เลยบอกว่าผมก็เลยมาสอบถามเขาในบ้านนะครับ
หลังจากนั้นก็มาเจอเขาก็เลยสอบถามในบ้านว่าปล่อยสุนัขออกไปได้ยังไง
อะไรต่างเนี่ยก็มาสอบสวนกันพอสมควร
กว่าจะได้ความก็บอกว่าแล้วคุยกับทางทางผู้เสียหายเขาว่ายังไง
ก็บอกว่าก็เดี๋ยวกำลังคุยกันอยู่ครับอะไรอย่างนี้นะครับ
หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ติดต่อคุณคุณน้องนรงฤทธิ์อีกเลยนะแต่ก็
แต่ก็รู้สึกรู้สึกว่ารู้สึกเสียใจเหมือนกันในฐานะที่
เป็นเจ้าของบ้านนะครับแต่ว่าการเลี้ยงดูสุนัขเนี่ย
จริงแล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนเลี้ยงสุนัขนะครับ
ก็เป็นเพียงเจ้าของบ้านแล้วก็ให้ปล่อยให้เขาเลี้ยงไปดูแลไปอะไรไป
แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธความรับผิดชอบนะครับ ครับ
แต่ก็ต้องก็ต้องก็ต้องก็ต้องสอนน้องที่เลี้ยงสุนัขด้วยนะครับ ว่าต่อไปการควบคุม สุนัขอะไรต่างๆออกไปข้างนอกเนี่ยมันทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยเราต้องรับผิดชอบนะอะไรต่างๆเนี่ยก็พยายามจะสอนเขาแนะนำเขาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ที่ครับ ครับท่านท่านครับ ครับถ้างั้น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
บ้านแล้วได้เจอกันเนี่ยวันนั้นที่บอกว่าเดี๋ยวจ่ายให้ครึ่งหนึ่ง
ไม่ได้หมายความว่าจะให้แค่นี้ อย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่หมายถึงว่า
เดี๋ยวจ่ายให้ก่อนครึ่งหนึ่งตามใบเสร็จที่เขาไปไปหาหมอมา
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ คือคือตอนนั้นเรียนคุณอุ๋ยอย่างนี้นะครับว่า
ว่าตอนนั้นคิดเร็วก็คือว่าเพื่อเพื่อบรรเทาความรู้สึกของของน้องเขานะครับว่า
กันพี่จ่ายครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกันโอเคไหมนะฮะตอนนั้นน้องเขาก็รู้สึกว่า
เขาก็เป็นผู้เสียหายเราก็เข้าใจนะฮะพอแต่คิดเร็วตอนนั้นก็คือว่า
เพื่อให้เขาเพื่อให้เขารู้สึกว่าเราก็ดูแลเขาส่วนหนึ่ง
ก็เลยบอกเอาพี่จ่ายไปห้าพันก่อนแล้วกันโอเคไหมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน
เดี๋ยวพี่ลองถามน้องเจ้าของคนที่เขาเลี้ยงหมาดูก่อนว่ามันเป็นอะไรยังไงก่อน
เหมือนเหมือนกับต้องสอบสวนกันก่อนมันเป็นยังไงแล้วเขาควรจะต้องรับผิดชอบด้วยอะไรอย่างนี้
จริงแล้วเนี่ยจริงเนี่ยพี่ก็จะ เอาล่ะไม่ไม่ไม่ได้ปฏิเสธอะไรหรอกนะครับเพียงแต่ว่า
ก็ยังถามน้องเข้าไปเลยว่าน้องไปโรงพยาบาลไหนเนี่ยทำไมค่าใช้จ่ายมันสูงจังเลย
เขาบอกเขาไปโรงพยาบาลพญาไทยอ้าวทำไมไม่ไม่บอกพี่ก่อนอะ
ทำไมไม่โทรแจ้งพี่ก่อนพี่จะได้แนะนำโรงพยาบาลที่มันไม่แพง
แล้วก็ยาคุณภาพยาก็ดีด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่บังเอิญน้องก็อาจจะรีบเพราะว่าเข้าใจว่าคงกังวลเรื่องเรื่องพิษสุนัขบ้า
จริงเนี่ยเท่าที่ผมสอบถามน้องเขาเนี่ยที่บ้านเนี่ย
เขาก็บอกว่าสุนัขเนี่ยก็จะมีการฉีดยาปีหนึ่งสองครั้งนะครับ
แต่ว่าเขาไม่ได้แขวนไอ้ป้ายที่แสดงว่าฉีดยาเนี่ยเนื่องจาก
ว่าครับครับท่านครับ
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาผมจะหมดเดี๋ยวจะได้จะได้เคลียร์กันให้ชัดไปเลยที
เอาเป็นว่าในส่วนที่เหลือทั้งหมดเนี่ย ในการรักษาพยาบาลของเขา
ฉีดวัคซีนต่างเขาบอกว่าตอนนี้มันก็ยอดก็จะประมาณ
หมื่นหน่อยหน่อยนะฮะไม่เกินสองหมื่นห้าตรงนี้ ทางบ้านเราเนี่ย
เราจะ จ่ายชดใช้เยียวยาให้เขาให้กับเขาจนหมดใช่ไหมครับ
ผมว่าตรงนี้วันวันนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าคุณอุ๋ยฮะวันนั้นเนี่ย
น้องก็บอกผมว่าค่าใช้จ่ายหมื่นนึงครับพี่
นั่นเองครับหมื่นกว่าหรือหมื่นนึงอะไรประมาณนั้นเท่าที่ผมจำได้นะ
แต่อันนั้นมันเป็นวันแรกเขาบอกเข้าไปวันแรกแล้วมันต้องไปฉีดวัคซีนต่อเนื่องอีกหลายเข็ม
ก็ไม่เป็นไรคือคือหมายตรงนี้ไม่เป็นไรหรอกคือยังไงพี่ก็ต้องรับผิดชอบแทนอยู่แล้วล่ะ
ก็เห็นใจเขานะครับเพราะว่าเขาหนึ่งเขาเป็นผู้เสียหาย
เอาละครับ เขาก็ได้รับความเดือดร้อนต่างเนี่ยไอ้ตรงนี้ไม่ต้องกังวลหรอกเดี๋ยวมาคุยกันกันแล้ว
อ่าได้ครับทีนี้เขาบอกว่าเมื่อวันเสาร์ที่สี่กุมภาพันธ์เนี่ยที่สอนอบึงกลุ่ม
เขาไปเจอกับคุณทันแล้วล่ะเป็นพ่อบ้านของพี่ฮะ
แล้วก็คุณทันก็ชดใช้มาให้ก่อนละ สามพัน บาท
แต่ที่เหลือเนี่ยเขาบอกเขายังไม่มีเดี๋ยวเขาจะลองไปคุยกับทางเจ้าของบ้านก่อนใช่ไหม
อ่าทางผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าให้ทางพี่ที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
หรือว่าชดใช้เขาให้หมดเลยส่วนจะผ่อนใช้จะอะไรยังไงเดือนเท่าไหร่
คุณทันที่เป็นพ่อบ้านก็ไปใช้กับตัวพี่ที่เป็นเจ้าของบ้านกันเองอย่างนี้

อย่างนี้มันพอจะไหวไหมครับพี่หรือว่า
หรือพี่จะยังไงดีฮะ
ไม่ได้ขัดข้องว่าจะให้ไปก่อนหรืออะไรยังไง
คือยังไงในเบื้องต้นเนี่ยก็คือผู้เสียหายเขาควรจะได้รับการ

นะครับได้รับความเข้าใจ

จริงน้องก็ไม่ได้คุยกับพี่เลยนะฮะ
คือถ้าน้องคุยกับพี่แต่ต้นเนี่ยก็คงจะไม่ไม่ยืดยาวอย่างนี้
คือคือพี่ก็เข้าใจว่าคุยกับกับเจ้าทันรู้เรื่องนะฮะ
พันเองเขาก็คือเขาก็อาจจะอาจจะพูดจาไม่คล่องแคล่ว
หรือไม่เข้าใจก็ไม่แน่ใจนะไม่รู้คุยกันยังไงก็ไม่รู้
แต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยก็เคยคุยกับเขาว่า

พี่ช่วยไปเท่านี้ก่อนนะอะไรอย่างนี้
น้องก็อาจจะกังวลตอนนั้นว่าเขาจ่ายเงินไปเยอะอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็อาจจะกังวลก็บอกพี่ไม่ได้ครับพี่
ผมจ่ายไปหมื่นนึงแล้วอะไรตอนนั้นนะฮะตอนนั้น
เอาอย่างนี้แล้วกันว่าโดยสรุปแล้วเนี่ย
พี่คิดว่าเดี๋ยวมาคุยกันหลังจากนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนัดเวลาคุยกันอะไรต่างเนี่ย
ค่าเสียหายยังไงก็เดี๋ยวว่ามา
คือตั้งใจจะไม่ให้ไม่ให้น้องเขาเสียหายมากกว่านี้อยู่แล้ว
ครับก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวทางพี่ในฐานะเจ้าของบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวชดใช้ให้หมดก่อนแล้ว ทั้งหมดเลยแล้วเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวไปไปดำเนินการกับทางพ่อบ้านกันเอง

จริงพ่อบ้านก็คือญาตินั่นแหละฮะ
ที่เขาดูแลบ้านก็ก็เขาดูแลพ่อแม่ด้วยอะไรด้วยหลายอย่าง ครับ
ดูแลทั้งบ้านดูแลทุกอย่างนะครับ อ่าได้พี่
พี่รอผมแป๊บเดียวนะครับผมขออนุญาตแป๊บเดียว
คุณทันอ่าไม่ใช่คุณทันขออภัยคุณเองถ้าอย่างนี้โอเคไหม
ถ้าถ้าท่านลอง คุยแบบนี้แล้วก็จะแอดวานให้ผมก่อนแล้วคุยเคลียร์กับพ่อบ้านเอง

แล้วเดี๋ยวหาวันนัดแล้วไปเจอกันแล้วก็คุยกันอีกทีนึงนะยังไงเดี๋ยวประสานกัน
เขามีเบอร์ผมใช่ไหมใช่ไหมครับผมขอถามก่อนเขามีเบอร์ผมใช่ไหมครับ
พี่มีคุณคุณทันพ่อบ้านพี่มีเบอร์ของคุณเหน่งอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวยังไงลองประสานกันนะครับ

รู้สึกว่าอย่างนี้ด้วยรู้สึกว่า คุณเน่ง

คุณเน่ง น้องเน่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้เบอร์ทางทางทางคุณ
เดี๋ยวผมประสานให้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่งต่อให้กับให้พี่อีกทีนึงเดี๋ยวผมประสานให้
ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวไงก็ดูเดี๋ยวดูแลกันครับ

โอเคได้ฟังท่านรองประหลัดพูดแล้วรู้สึกดีใจนะครับ
มันต้องเป็นอย่างนี้ครับคือท่านท่านรองท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านก็
Advance ออกไปให้ก่อนส่วนคนที่เป็นเจ้าของสุนัขเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยไปไปว่ากันในบ้านดีกว่า ครับ
ครับขอบคุณมากนะฮะท่านท่านรองประหลัดครับขอบพระคุณมากมากฮะที่จะได้คุยกันแล้วก็ทำความเข้าใจกันนะครับ พบด้วย

ถือว่าอย่างนี้ก็โอเคเนอะถ้าถ้าอย่าง
ถ้าพูดอย่างนี้มันโอเคจนมันโอเคอะครับพี่
พอมาได้ออกรายการแล้วรู้สึกโล่งอกเลยไหม ใช่ใช่
ใช่ครับถ้าถ้าไม่งั้นมันจะไม่ใช่แบบนี้
เอาละยังไงก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันต่อก็คงจะได้คุยกันด้วยความเรียบร้อย

บางทีถ้าอาจจะไม่ทราบจริงๆก็ได้บางทีพ่อบ้านอาจจะไม่กล้าไปพูดไปสื่อสารถ้า
ถ้าไปสื่อสารกับท่านรองตรงท่านก็อาจจะไปจ่ายให้ก่อนนะแล้วก็ได้จบเรื่องจบราวไปก็เป็นได้

ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ วันนี้หมดเวลาของเปิดปาก ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี